อย่างที่ปฐุมธานีบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ

เมื่อน้ำเอ่อท่วมรอการระบายเนี่ยคนจะไปทำงานคุณ
ต้องลุยน้ำออกไปเพื่อไปทำงานนะคะ
ส่วนระดับน้ำที่แม่น้ำตาปีที่สุราธานีตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้น
ทำให้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะคะ
ซึ่งสถานการณ์ฟ้าฝนตอนนี้เรายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
นี่คุณผู้ชมส่งมาหัวหินฝนกำลังตกอยู่เลยครับ
นี่แหละค่ะเพราะว่าหลังจากเกิดพายุฝนตกหนัก
ทำให้น้ำในแม่น้ำตาปีที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะ
ล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ลุ่ม
โดยเฉพาะที่ตำบลไซขึงตำบลสินปุนตำบลสาคูแล้วก็ตำบลอีปันนะคะ
เนื่องจากน้ำในคลองอีปันอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
ไม่สามารถระบายน้ำได้ทันก็เลยไหลเข้าสู่แม่น้ำตาปีค่ะ
อยู่ที่ แปดจุดแปด มิลลิเมตร ของระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะครับ
รวมถึงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างช้า
ขณะที่บ้านบางหยดหมู่แปดก็ย่างเข้าสู่วันที่ห้าแล้วค่ะ
หลังจากถูกน้ำท่วมขังบ้านเรือนจำนวน หกสิบสอง หลังคาเรือน
คาดว่ายังคงท่วมขังไม่ต่ำกว่า สอง วันนะคะ ครับ
ส่วนที่กระบี่นะครับไปสำรวจตรวจสอบกันบ้างเพราะว่าโหต้นไม้ขนาดใหญ่นี่คุณ
ขนาดสองคนโอบความยาวประมาณสิบห้าเมตร
ล้มหักโค้นอยู่ริมเชิงเขาทางเข้าวัดถ้ำเสือวิปัสนาตำบลกระบี่
อำเภอเมืองกระบี่นะครับซึ่งอยู่ห่างจากสาราที่พักริมทาง
วัดถ้ำเสือเพียงแค่สิบเมตร
ชาวบ้านไปพบเห็นบอกโอ้โหหน้าหวัดเสียวเหมือนกันนะฮะ
เมื่อไหร่จะล้มลงมาเราก็กลัวว่าอันตรายจะเกิดขึ้นนะครับ
โดยจากการสอบถามวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นนะครับก็เล่าว่าเกิดลมพัดแรง
ทำให้ต้นไม้หักโค้นลงมาใกล้กับจุดจอดรถที่ประชาชนต้องมารอ
รถประจำทางเป็นประจำก็เลยกลัวเหลือเกินว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ
แล้วก็ไปจัดการกับต้นไม้ที่หักล้มแบบนี้
กลัวว่าจะล้มลงมาทั้งปิดกั้นถนนแล้วก็ล้มลงมาทั้งทับสาราด้วยนะครับ

ปิดท้ายกันบ้างค่ะคุณผู้ชมที่ปทุมธานีฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
ก็เลยทำให้น้ำท่วมบริเวณทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรคลองหลวง
ถนนพหนโยธินขาออกที่ตำบลคลองหนึ่งค่ะ
ก็ทำให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะทั้งขี่รถเอ่อทั้งขับรถยนต์รวมถึงขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ไม่สามารถสัญจรไปมาได้
บางส่วนเนี่ยนะคะบอกว่าแหมเริ่มต้นวันทำงานเนี่ย
ต้องออกไปทำงานเช้าวันอังคารแบบนี้
ก็ยังต้องลุยน้ำออกไปทำงานนะคะ
เบื้องต้นสาเหตุที่มีน้ำท่วมขังแบบนี้
เพราะว่าท่อระบายน้ำของกรมทางหลวงไม่สามารถระบายน้ำได้ทันค่ะ
เนื่องจากพบว่าไม่มีการลอกท่อระบายน้ำ
เมื่อฝนตกหนักเนี่ยปริมาณน้ำจากถนนรวมถึงปริมาณน้ำในหมู่บ้านก็ไหลมารวมกันค่ะ

ชาวบ้านในหมู่บ้านเอื้ออาทรก็ร้องขอให้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
เร่งแก้ไขปัญหาของน้ำท่วมขังรอการระบายด้วยนะคะ